คุณผู้ชมเรื่องนี้นึกว่าจะมีแต่ในบทละครนะคะนี่เรื่องจริง
ผู้หญิงคนนึงบอกทรมานใจทรมานกายมาก

มีผัวผัวก็ไม่ดีติดยา
ติดยาไม่พอบังคับให้เธอไปนอนกับผู้ชายคนอื่นขัดดอก

พอเธอปฏิเสธไม่เอาไม่อยู่แล้วจะขอเลิก

ทุบตีทำร้ายซ้อมสุดท้ายต้องหอบลูกสองคนหนีไปบ้านญาตินะคะ

แล้วผู้หญิงคนนี้เธอเพิ่งอายุสามสิบเอ็ดปีเองพี่เบิร์ต

เนี่ยสุดท้ายเธอต้องมาแจ้งความกับตำรวจนะคะ
ที่พนักงานสอบสวนสพนางรองบอกให้
ดำเนินคดีกับสามีขออนุญาตใช้คำที่เธอเรียกได้ไหม

คุณตำรวจช่วยดำเนินคดีกับผัวขี้ยาของดิฉันที

พฤติกรรมก็คือตบตีทำร้ายร่างกาย

เธอโดนผัวคนนี้หลอกพาไปโรงแรม
บังคับให้ร่วมหลับนอนกับผู้ชายคนอื่น
แล้วก็แอบถ่ายคลิปข่มขู่ด้วย

สามีเธอมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เธอเชื่อเลยว่าที่ถูกหลอกให้ไปนอนกับคนอื่นเนี่ย

ถ้าเธอไม่ยอมหรือปฏิเสธก็จะถูกตบตีถูกทำร้าย

บังคับอีกให้ไปนอนกับผู้ชายคนเดิมที่
คราวที่แล้วโดนหลอกไปแล้วโดนถ่ายคลิปด้วย

ทนไม่ไหวบอกเฮ้ยเราเลิกกันเถอะมันไม่ไหวแล้วอะ

จะปล่อยคลิปลงโซเชียลเอาให้อายไปเลย

สุดท้ายต้องหอบลูกสองคนไปอาศัยอยู่บ้านญาตินะคะ
ญาติก็เลยแนะนำบอกไปแจ้งความเดี๋ยวนี้
เอาผิดกับมันให้ถึงที่สุดญาติบอกแบบนี้

เธอที่เธอถูกบังคับให้ไปหลับนอนด้วย

เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือเข้าข่ายบังคับให้ค้า

หนูก็เลย หลังๆมาก็เริ่มมีเรื่องยาเสพติดเข้ามาด้วย แล้วหนูก็กลายเป็นโรคแพนิคอะค่ะโรคหวาดกลัวจะชวนไปแบบ ให้ไปให้ไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่นแบบเนี้ย ไปถึงแล้วเราไม่ยอมก็จะฆ่าอะไรหรือว่าแบบเนี้ย หนูก็คิดว่ายังไงเอาชีวิตรอดกลับบ้านมาก่อนอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะ
คลิปไว้แล้วก็ จะเอามาเป็นแบบ ประเด็นขู่เราตอนหลังอย่างเงี้ยค่ะ น้องบอกถึงขั้นเป็นแพนิคเลยนะคะ คือกลายเป็นโรคแบบหวาดระแวงวิตกกังวล ไปเลยอะ ครับใช่

พนักงานสอบสวนเนี่ยก็พาผู้หญิงคนนี้ไปชี้จุดเกิดเหตุ

ที่น้องบอกว่าถูกหลอกมาให้หลับนอนกับผู้ชายอีกคนนึงอะค่ะ

ตรวจสอบเรื่องของหลักฐานในการประกอบสำนวนคดี

เคยเห็นฝ่ายชายก็คือสามีของน้อง
มาใช้บริการบ่อย

ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยเคยเห็นมาแค่สองครั้ง

เพราะว่าผู้หญิงก็ไม่ได้เข้ามาขอความช่วยเหลือ
ก็เลยไม่ได้ไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของลูกค้า
ตอนนี้ตำรวจรู้แล้วนะคะว่าฝ่ายชายเนี่ยยังอยู่ในพื้นที่ภาคอีสาน
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดเพราะว่ากลัวจะหลบหนีไปก่อน
ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยกับลูกอีกสองคนตอนนี้ยังอยู่บ้านญาติ
แล้วก็ยังไม่กล้าให้ลูกคนโตไปโรงเรียนเลย
เพราะกลัวว่าจะถูกสามีดักทำร้ายหรือว่ามาเอาตัวลูกไปค่ะ